ของหายได้คืนใจเราพองโต

เป็นลูกจ้างร้านโจ๊กกระเป๋าตังค์หาย
โพสต์ตามหาเน้นหนักเลยที่เมืองจันทบุรี
บอกลักษณะกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ

โพสต์บอกว่าเก็บกระเป๋าตังค์ได้มันแมทกันทีดี

ได้เงินคืนเธอบอกว่าดีใจจนน้ำตาไหลเลยค่ะ

ลองลองดูก่อนไม่ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลองลองดูก่อนเนาะ ลองดูตังค์ครบไหมลองลองดูลองดูแกะแกะออกก่อนเลย ลองดู

คุณปนัดดากล้าวพิมพ์เจ้าของกระเป๋าสตางค
บอกว่าได้รับมอบกระเป๋าสตางค์คืน
คนใจดีเก็บได้แล้วมาเอาคืน

ชื่อว่านางสาวชุติยากิรติ

เป็นคุณครูที่โรงพยาบาลเทศบาล

เมืองจันทบุรีเก็บได้ปุ๊บ

แล้วก็ไปเจอด้วยก็คือคุณปนัดดานี่แหละ

คุณปนัดดาบอกว่าเย็นเมื่อวานี้
ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับลูกรับลูก

พอเติมเสร็จปุ๊บเอากระเป๋าสตางค์
ไว้ในกระเป๋าเสื้อคลุมอีกที

ตบกระเป๋าดูอ้าวกระเป๋าสตางค์หาย

แต่ก็ตามไม่เจอ
ใจมากในนั้นน่ะนอกจากเอกสารแล้วมีเงินสามพันบาท
เงิน สามพัน บาทมีความสำคัญแบบนี้
เป็นค่าเล่าเรียนของลูกวัยสี่ขวบ

ลูกสี่ขวบคนนี้กำลังจะย้ายไปเรียนในกรุงเทพ
อันนี้แหละจะเอาไปเป็นค่าเทอมไปเป็นค่าฝากตัวเนาะ
พอกลับถึงบ้านก็พยายามเลยใช้วิธีโพสต์เฟซบุ๊คละกัน

สุดท้ายมีคนมาโพสต์ประกาศตามหาเจ้าของกระเป๋าสตางค์ด้วย
สีชมพูแบบนี้ของฉันนี่นะโทรติดต่อไปเลยนัดส่งคืน
แล้วก็เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะ
บอกว่าเงิน สามพัน บาทสำหรับบางคนมันอาจจะไม่เยอะ
แต่เธอเนี่ยเป็นลูกจ้างร้านโจ๊กเก็บเงินทุกวัน
กว่าจะได้สามพันใช้เวลานาน
นี่ไง ส่วนคนที่เก็บได้นะคะเขาก็เล่าว่า
ไปเจอตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเห็นมันตกอยู่บนถนนเลยนะ
ก็เลยจอดเก็บขึ้นมาดูเอกสารสำคัญก็มีเงินก็มี
ก็เลยให้ครอบครัวโพสต์ตามหาเจ้าของนะคะ
ตัวเขาเองก็ดีใจเหมือนกันที่มีคนมารับ มันคืน ไป มีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
เข้าใจหัวอกผู้ปกครองที่มีภาระเรื่องการเรียนของลูก

สบายใจแล้วก็ดีใจที่ได้ทำความดีค่ะ
ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะที่เอากระเป๋าตังค์นี้ส่งคืนค่ะ